กลับมาในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูภารกิจของไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรนะคะ
วันนี้เพิ่มอีก ห้าหมื่น ชุดด้วยกันเพื่อที่จะช่วยในการคัดกรองผู้ป่วยนะคะ
วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรในโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
อีกจำนวน ห้าหมื่น ชุดค่ะให้กับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
เพื่อใช้ในการตรวจคัดกรองเชิงลุกให้กับประชาชนค่ะ
โดยรองเลขาธิการสปสชนายอัธพรลิ้มปัญญาเลิศ
เป็นผู้รับมอบนะคะ สี่พัน ชุด ซึ่งจะส่งต่อไปให้กับแพทย์ในสังกัด
เตรียมนำไปเคาะประตูตรวจให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ค่ะ
นอกจากส่งมอบอุปกรณ์รับผิดเทสให้กับกรุงเทพมหานคร
และสปสชเป็นรอบที่สองแล้ว
ทางไทยรัฐกรุ๊ปก็ได้มอบรถกระบะสองแถวสี่คันนะคะ
เพื่อที่จะให้สปสชนั้นใช้สำหรับการส่งผู้ที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
เป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ
เพราะว่าถ้าปล่อยให้ประชาชนเหล่านี้กลับบ้านเองตามลำพัง
ก็อาจจะไปปะปนแล้วก็แพร่เชื้อได้นะคะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปก็ต้องขอขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกราย
รวมถึงคุณผู้ชมนะคะที่ร่วมสมทบทุน
สนับสนุนเข้ามาให้โครงการนี้ไปได้ถึงเป้าหมายนะคะ
ในรอบนี้ไทยรัฐกรุ๊ปพันธมิตรและความร่วมมือจากประชาชน
สามารถมอบชุดตรวจอีก ห้าหมื่น ชุดนะคะ

อบให้กับชมรมแพทย์ชนบทโรงพยาบาลแม่สอด
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาและโรงพยาบาลในสามจังหวัดภาคใต้

ก็มอบให้กับกองควบคุมโรคของกรุงเทพมหานครนะคะ
เพราะฉะนั้นทางภาคเอกชนนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมนะคะ

ร่วมสนับสนุนผ่านทางโครงการนี้ได้
โดยโอนเงินเข้ามาทางบัญชีที่อยู่ทางหน้าจอนะคะ
ทั้งหมดก็จะนำไปจัดซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า
เพื่อแจกจ่ายผ่านสถานพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะคะ
นี่ค่ะเราขึ้น เบอร์บัญชีไว้ทางหน้าจอนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเบอร์บัญชีของทางธนาคารกรุงเทพนะคะ
ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ หนึ่งเก้า